ซึ่งอยู่ด้านนอกครับ อ่าผมผมวิ่งมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็กำลังจะรอเลี้ยว กระบะคู่กรณีเนี่ยขับมาจากเลนที่สามด้านนอก เข้ามาแทรก โดยโดยที่ไม่ให้สัญญาณไฟ ก่อนหน้าเนี้
ผมไม่เคยเจอเขามาก่อนผมผมผมบอกในในมุมมองผมนะผมพูดได้เลยว่าผมไม่เคยเจอเขามาก่อนเขาแทรกเข้ามาโดยไม่สัญญาณ
ไปผมก็โอเคยอมให้เข้าพอยอมให้เข้าเสร็จปุ๊บ
ด้วยความที่ผมก็ขับตามตามเขาไปเนี่ยฮะ
แล้วผมส่วนตัวผมก็ขับไปแล้วก็มองกระจกหลังไป
กลัวว่าจะมีใครมาแทรกหรืออะไรอย่างเงี้ย

รถข้างหน้าเนี่ยมันมันเกิดชะลอกันขึ้น

ตัวผมเนี่ยด้วยความที่มองกระจกหลังอยู่
ผมก็ พอหันมาอีกทีรถข้างหน้ามันจอดปุ๊บเนี่ย
ผมก็ผมก็ผมก็เหยียบเบรกไม่ทัน
ผมก็เลยฉลับออกไปด้านนอก

ทีนี้เนี่ยผมก็พยายามตีรถกลับเข้ามาในเลนของผมเอง
ในเลนของผมซึ่งเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่ตีกลับมาเนี่ยรถฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมันก็มีสิทธิ์ที่จะมันมาชนได้อะไรอย่างเงี้ย
พอจะกลับเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมก็ ก็พยายามจะเข้ามาให้แล้วมันก็ไปชิดรถกับเขามาก

หมายความว่าจากเดิมตามเขาเขามาแทรกเราเราตามเขาเราหลุดออกไปแล้วเราก็ไปปาดข้างหน้าเขาอีกทีหนึ่ง
ไม่ผมไม่ได้ปาดข้างหน้าตอนตอนนี้ผมก็ยังอยู่ข้างหลังครับผมผมก็ยังอยู่แต่
แต่ผมพยายามจะเบี่ยงให้ให้เข้ามาในเลนผมมากที่สุด ครับ
แล้วก็ ผมก็รอแต่กระทั่งจนกระทั่งเขาเนี่ย ขับรถเลื่อนไปข้างหน้าจนผมมีช่องเข้าได้ทางข้างหลัง
คันข้างหลังก็จอดลงเข้าเข้ามาในเลน

จากนั้นก็คือคู่กรณีเนี่ยก็มีการ คือคือรถรถกระจกลงมาแล้วก็ แล้วก็ชูนิ้วกลาง

ครับลงจากรถไปแล้วไงต่อครับ
ลงจากรถไป หลังจากที่เขาชูนิ้วกลางเนี่ย ผมก็ลงจากรถไปแล้วก็
แล้วก็ ผมยอมรับว่าผมลงไปเคาะกระจกเขาแล้วมันแรง
ผมยอมรับครั้งหนึ่งแต่ผมไม่ได้พูดอะไรผมไม่ได้ด่าทอผมไม่ได้พูดผมไม่อะไรทั้งนั้น

แล้วผมก็กลับกลับเข้ารถมา

ผมกลับเข้ารถมาปุ๊บเขาก็เดินไปข้างหน้าแล้วเราก็ถอยมาชน

คือนอกเหนือจากนี้ผมผมผมไม่แน่ใจนะคือต้องเดี๋ยวผมขอคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนแต่เหตุการณ์เบื้องต้นเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆ

ไม่ได้มีการตั้งข้อหาหรือดำเนินคดีใดๆ

ตอนนี้ กับทางบริษัทประกันรถยนต์นะฮะได้มีการพูดคุยกันตรงนี้ ทางบริษัทประกันรถยนต์

สินมั่นคงประกันภัยก็เอารถของผมไปเคลมให้
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเรียกเรียกค่าเสียหายจากคู่กรณี

ได้รับห้องเครื่องได้รับความเสียหายหรือเปล่า
ครับ ถ้าห้องเครื่องได้รับความเสียหายมันก็จะเป็น
ก็ปกติครับ คือคือ ตกใจมาก
ไม่ครับก็คือณตอนณตอนนั้นที่โดนถอยชนครั้งแรกเนี่ย

ตอนตกใจนะแต่ผมผมก็ลืมๆไปแล้วอะอืมคือมันแบบมันต
มันก็ตกถามว่าตกใจไหมก็ตกใจฮะแต่พอ
ผมคิดถึงเรื่องแบบเรื่องของประกัน
เรื่องของอะไรไปแล้ว แล้ววินจักรยานยนต์ที่อยู่ตรงนั้นมาช่วยใครกันได้

ผมเนี่ยลงไป ลงไปมือเปล่า

ผมก็นิ่งอยู่ผมก็ทำอะไรไม่ถูกคือ
ให้ฟัง ผมยังไม่มีคำพูดอะไรออกมา
จากปากของผมเลยหมายความว่า ผมผม

ทำครับผม ก็คือผมใช่แค่นั้นเองครับ ถ้าวันนี้เจอดีเจเข่งจะคุยกันได้ไหม จะปรับความเข้าใจหรือว่าตกลงกันได้ไหม ถ้าตำรวจจะให้ไกล่เกลี่ย ก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ตัวผมอะผมอยากให้เรื่องนี้มันจบ

รมดาไปทำงานธรรมดา ครับ ขออนุญาตถามคุณเก่งนิดนึงอะค่ะ มันมี Facebook ของคุณเก่งที่มีพฤติกรรมขับรถเฉี่ยวชนบุคคลอื่น คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า
ทุกครั้ง ที่อยู่ในคลิป

แต่ผมขับรถถูกกฎจราจร แล้วก็ทางตำรวจทางประกันยืนยันว่าผมถูกทุกครั้ง

เมื่อได้ชัดเจนอย่างนี้ก็คือต้องดำเนินคดีกับคุณตี้เขาในความผิดฐาน

ฐานนะสี่ร้อยถึงพันบาทนะก็เพื่อคดีนี้เพื่อให้เป็นตัวอย่าง นะครับ
เพื่อให้เป็นตัวอย่างให้เห็นภาพว่าเนี่ยสื่อมวลชนประชาชนสังคมให้ความสนใจ
นะครับ ก็จะเปรียบเทียบปรับในอัตราสูงสุดคือ หนึ่งพัน
แล้วส่วนของคุณเก่งนี่โดนข้อหาอะไรบ้างคะ อ่าเพราะฉะนั้น
เปรียบเทียบปรับ หนึ่งพัน บาทนะเขาถามแล้วยอมไหมเขาบอกยอมเสียค่าปรับ นะก็
พันบาทนะครับ อันนี้ของคุณคุณตี้ก็จะจบไป
นะก็ยอมเสียค่าปรับในอัตราสูงสุด คือ หนึ่งพัน บาท
ส่วนของเก่งเนี่ยคดีเก่าก็คือเรื่องของ
อะไร ข้อหาอะไร ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยใช่ไหม
นั่นคือมีโทษจำและปรับนั่นคือข้อเดิม
นะครับแล้วที่ให้พิสูจน์ภาพเพิ่มเติมเนี่ย มันก็ได้เพียงข้อทำให้เสียทรัพย์ตัดไปแล้ว
ว่าไม่ติดใจกันจริงๆทำให้เสียทรัพย์มีโทษสูงกว่า นะครับ
แต่ต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจในเรื่องทำให้เสียทรัพย

ครับ ขออนุญาตถามคุณเก่งนิดนึงอะค่ะ อย่างที่คุณเก่งยอมรับไปว่า Facebook ที่เคยเฉี่ยวชนเมื่อผ่านๆมาเป็นของตัวเองจริง พฤติกรรมที่เคยเฉี่ยวชนเล็กน้อยและถูกทุกครั้งมันทำให้เรามีพฤติกรรมเลยเถิดมาจนถึงขั้นถึงครั้งนี้ไหมคะเกี่ยว ไม่ครับ
ผมเพราะว่ามันคือคนเราอะครับ
เราขับรถเราก็คำนึงถึงความปลอดภัยของเราและคนอื่น
ใช่ไหมครับ แต่เวลาเราทำถูกกฎจราจร
เราขับรถตามตามเขามา
อยู่ดีเขามาขับปาดแซงปุ๊บ
คือถ้าเราให้ทางพยายามให้ทางให้ ให้มีน้ำใจเนี่ย
นะผู้การเชื่อนะ เชื่อครับผม ก็สุดท้ายอีกคำถามอีกอีกข้อหาหนึ่งที่ที่พูดไปก็เรื่องของการทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย แก่จิตใจ ต่อชีวิต
ไม่ถึงขั้นพยายามฆ่านะก็เป็นระหูโทษนะ
จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นบาทนะ
เพราะฉะนั้นจะต้องแจ้งข้อหาเก่งเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา ขวาหน่อยครับขวาหน่อย ขวาหน่อยครับ